ล่าสุดสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดค่ะได้ turn pro เป็นคุณหมอเต็มตัว นี่แหละค่ะ คุณหมอน้องเตอานะคะ เป็นแพทย์หญิงเต็มตัวแล้วก็มาเป็นคุณหมอดูแลผิวหน้าโดยตรงค่ะ โอ้ยภูมิใจ

เป็นที่ปรึกษาข้างนี่แหละคนนี้ดังมากนะคุณผู้ชม

ขอให้คุณแม่ผัดไทยมาประเดิมเอาเลิกเอาชัย
คือวันนี้พี่ผัดไทยมาจัดรายการแชร์ข่าวใช่ไหมคะ

งานนี้บอกเลยนะคะว่าคุณหมอเจอาเนี่ยมือนิ่งมากค่ะ
ยิ้มแฉ่งให้ลูกฉีดโบท็อกแบบฉีดตรงคางเนี่ยคุณผู้ชม

คือแกมีปัญหาแบบว่าตาตกกันนะคะ
คือแม่แม่ผัดไทยปีนี้ห้าสิบหกแล้วไงคะนะคะ
หลังจากเสร็จปุ๊บนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคว้าแม่ลูก

แบบเอลกูซีฟนะคะน้องเจอาบอกว่า
หนูไปเรียนแพทย์ทั่วไปที่ปากกิ่งที่หกปีแล้วค่ะ
จบมาก็บินกลับมาไทยแล้วก็ได้เป็นคุณหมอที่เลิศสินหนึ่งปีนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเห็นคุณแม่แล้วก็เพื่อนเนี่ยค่ะ

และตอนนี้ค่ะก็กำลังจะได้เป็นคุณหมอประจำคลินิกรัชภูมิเร็วนี้

ทางด้านคุณแม่ผัดไทยกันนะคะโหภูมิใจแทนนี่เมื่อวาน

ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองที่มีอาชีพนักแสดงธรรมดาคนนึง

ซึ่งที่ผ่านมาเจอาก็คอยดูแลเรื่องไตด้วย

คุมอาหารให้แม่จนกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องแฟนนั้นสวยนะ

ซึ่งตอนนี้เจอาก็มีคนคุยด้วยคนคุยด้วย
เป็นเพื่อนคุณหมอนี่แหละค่ะอนาคตนะคะก็จะพาเพื่อนอย่างพี่ก้องปียะ
พี่ท็อปดารณีนุษย์นะคะพี่โอ๊ตเนี่ยแหละค่ะ
มาทำเนี่ยค่ะมาจิ้มโบทงโบท็อกกับหลานเนี่ยแหละค่ะ

ก็ดีใจที่ได้ฉีดคุณแม่เป็นคนแรก
เพราะว่าเขาก็ชอบแนวนี้ด้วย
อย่าเรื่องมากนะแม่อย่าเป็นอะไรนะ
แม่ใหญ่อย่างนี้เพราะว่าเขารู้ว่าแม่เจ็บง่าย
เวลานอนกลางคืนนะนี่
ต้องเอามือจับกันทุกคืนอย่างนี้นะ
เอาแม่ไปอยู่ด้วยนะลูกนะเอาแม่ไปอยู่ด้วยนะลูกนะ
ทุกคนได้ยินนะเขาอาจจะเอาแม่ไปด้วยนะ

แต่เห็นที่คุยส่วนใหญ่เราก็แอบฟังเนอะ
นางก็ชอบเปิดสปีกเกอร์คุย
นางเล่นไอ้เนี่ยตีป้อมกันอะ
ทำไมที่เราคิดว่าเขาจะมาจีบกันหวานมัน
ทำไมมันเล่นแต่เกมกันอย่างนี้
เป็นแบบว่า แนวคุณหมอมากเลยอะ
แล้วก็คือเพิ่งได้สัมภาษณ์แบบว่าเต็มครั้งแรกนะคะ
คือคุณแม่ด้วยความที่แบบว่าอายุเยอะนะคะ
จริงน้องสอบเทียบเอานะคะ

เพราะว่ากลัวไม่มีคนดูแลลูก
แล้วปรากฏว่าน้องเจอาก็สุดยอดมากจริง
เรียนแพทย์ไปอยู่จีนคนเดียวหกปีเกือบเจ็ดปี

เออนะคะเดี๋ยวไม่กี่ปีก็เปิดคลินิกเป็นของตัวเองแล้ว